มีคนแบบนี้อยู่ในบ้าน

ออกจากคุกมาได้สามเดือนแล้วติดยา

ก็ต้องกินยารักษาอาการจิตเวทด้วย
พอขาดยาทำยังไงดี
ปีนเข้าไปบ้านของคนอื่นนะคุณผู้ชม
แล้วเอาที่นอนมากองรวมกันนะ

เฮ้ย โอ้ยวอดชั้นบนหมดแล้ว

เหตุเกิดขึ้นวันอังคารที่ผ่านมาช่วงเย็น

ตรงนี้คือบ้านโพนทรายตำบลสำโรงจังหวัดมหาสารคาม

แล้วยังลามไปติดแล้วก็ไปไหม้ห้องครัวของบ้านคนก่อเหตุเองอีกหนึ่งหลังด้วย
คนก่อเหตุชื่อว่านายวุฒิไกรอายุสามสิบห้าปี

เขาเองเนี่ยถือขวดน้ำมันสองขวดปีนเข้าบ้านของ

แล้ววุฒิไกรก็ขึ้นไปชั้นสองนะลากเอาที่นอนบนบ้านของกำนันเองนี่แหละไปกองรวมกัน

ดีศักดิ์ซึ่งเป็นกำนันตำบลสำโรงเนี่ยเจ้าของบ้านต้นเพลิงเนี่ยนะ
เล่าให้ฟังว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นฝ่ายปกครองและมักจะไปเตือนวุฒิไกรที่มีอาการหลอนยาเป็นประจำ
แล้วพอวุฒิไกรเขาหลอนเนี่ยก็ทะเลาะกับญาติพี่น้อง
ทำให้วุฒิไกรผูกใจเจ็บเรื่อยมา
ปากดีนักใช่ไหมเตือนนักใช่ไหม โอ้โห
ขนาดท่านอดีศักดิ์เนี่ยซึ่งเป็นกำนันตะมนต์สำโรงก็บอกว่า
ก่อนหน้านี้วุฒิไกรเคยติดคุกมาในคดีฆ่าคนตาย

พอออกมาก็ก่อเหตุเผาบ้านคนอื่น

ส่วนพี่สาวคนก่อเหตุเล่าให้ฟังว่าน้องชายของเธอ

เคยปาดคอเพื่อนบ้านตายอะ

กิจกรรมก็คือรับมีด

ให้คมให้เพื่อนบ้านเห็น แล้ว

ไม่คิดเหมือนกันว่าจะก่อเหตุแบบ นี่ดูมุมสูงเลยความเสียหาย หมดเลยหมดเลยทั้งเวิ้งเลยดูดิ พินาศอะ
หลัง แล้วบ้านคนก่อเหตุเองด้วยอีก โอ้โห